เนี่ยด้านหลังน้ำเจ้าพระยาพังคันกั้น
ทะลักท่วมนนทบุรีจริงเขาเอากระสอบทรายนะ
มาวางวางวางเป็นแนวแล้วอะ
แต่แรงน้ำมันมา ต้านไม่ ไหว เมื่อ วาน

เสริมแล้ววางให้มันแน่นแข็งแรงกว่าเดิมแล้ว
ไม่ไหว คนนนทบุรีเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยคุณผู้ชม โอ้โห

มาเป็นสิบรถคันสิบคันรถแล้วเอามาอุดอุด
อุดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพกันหน่อยค่ะ
ดูสินะ แม่ แม่น้ำมันล้น
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย

ไม่ต้องเลี้ยงทิ้งเลย

โอ้โห นี่คือชาวบ้าน

เที่ยงคืนดึกดื่นขนาดไหนมันนอนไม่ได้

มันจะล้อมบ้านไปหมดแล้วล้อมตัวไปหมดแล้วนะคะ

คุณผู้ชมช่วงสักประมาณสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา

วัดศรีรัตนารามหรือว่าวัดบางพังนะคะ

นี่แหละมาท่วมบ้านชาวบ้านเป็น
หลังคาเรือนแล้วตอนแรกนะ
ชาวบ้านกับเทศบาลนครปากเกร็ด

ทำแนวคันดินเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปหลังแนวกระสอบอีกอะค่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ว่าได้ไหมป้องกันน้ำไว้ได้นะเอาดินเหนียวมาอุดแบบนี้
นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดค่ะ นายกเทศวิชัยบรรดาศักดิ์บอกว่า โอ้โห เนี่ยดูสิ
ลงมาคุม ใช่ค่ะต้องมาลงคุมงานด้วยตัวเองเลยแล้วก็บอกว่าเอาจริงนะ มาเองเลยนะ
ยังมีจุดเสี่ยงที่แบบคันกั้นน้ำมันอาจจะแตกอีกหลายจุดเลย แต่ตอนนี้นายกเทศก็ส่งเจ้าหน้าที่ ครับ
เฝ้าระวังห้ามกระพริบตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วก็บอกว่าจะรักษาพื้นที่ปากเกร็ดเอาไว้ให้โดนน้ำน้อยที่สุดนะคะ
อันนี้คือความตั้งใจของนายกเทศเลยนะคะ จากปากเกร็ดครับมาดูอำเภอเมืองนนทบุรีบ้างคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านในชุมชนวัดแคนอกซอยนนทบุรี ยี่สิบสาม คือปกติเขาก็ต้องคอยเฝ้าระวังอยู่แล้วนะ อย่างที่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งบอกดึกดึกดื่นไม่ได้นอนหรอก
รอดูนี่แหละว่าแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำมันจะเข้าท่วมพื้นที่หรือเปล่าทีนี้เขาเห็นแล้วครับว่าเออน้ำมาเริ่มเอ่อล้นข้ามแนวคันกั้นกระสอบมาละเขาก็เลยต้องออกมาครับไม่นอนนะออกมาบรรจุกระสอบทรายที่ทางเทศบาล
นำมาให้เพื่อจะเอาไปเสริมเนี่ยไปเสริมแนวคันกั้นน้ำป้องกันไม่ให้น้ำมาท่วมพื้นที่ครับและการเสริมกระสอบทรายครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณผู้ชม นี่รอบที่ห้าแล้วครับ ชาวบ้านบอกตอนนี้ยังไหวแต่ถ้ามันเพิ่มสูงมากกว่านี้ ค่ะ โอ้โห
อีกสักห้าเซนสิบเซนเนี่ยไม่น่าไหวแล้วฮะเขาบอกแล้วคงต้องเฝ้ากันแบบนี้วันต่อวันเลยฮะ
ใช่ไอ้คำว่ายังไหวหมายถึงณตอนนี้นาทีนี้มันไหว
แต่ไม่รู้เลยอีกชั่วโมงข้างหน้าอีกครึ่งวันข้างหน้า
หรือว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะนะคะ เออ วันนี้สิบเอ็ดใช่ไหม สิบสอง สิบสาม
ยังอยู่ในวันที่ น้ำทะเลหนุนสูงอยู่ ใช่ ใช่
แล้วอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมจุดเดิมแถวสะพานพระรามห้า
เราเพิ่งรายงานไปวันก่อนเองนะคะเรื่องนี้ว่าแบบตรงจุดสะพานพระรามห้า
มันเจอปัญหาปัญหาที่ว่าอะไรคันกั้นน้ำมันพังเสียหายใช่ไหม

แต่ทีนี้เทศบาลเองเนี่ยเขาก็ไปซ่อมไปสูบน้ำออกจนแห้งแล้วนะ
ถอนหายใจได้หน่อยหนึ่งปรากฏเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชม
สองทุ่มคันกั้นน้ำพังอีก แล้วก็มีน้ำเอ่อมาที่ถนนแบบเนี้ย
ดูสิคือเข้าไปท่วมตรงแยกสะพานพระรามห้านะสูงประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซน
ดูมอเตอร์ไซค์ ใช่สองทุ่มเวลาคนกำลังกลับบ้านเลย
แล้วสภาพเป็นแบบนี้เลยดอมค่ะเนี่ยครึ่งล้อแบบนี้นะ
รถก็เสียหลายคันจอดตายนิ่งสนิทอยู่เจ้าหน้าที่ต้องมาอำนวยการจราจร
เข้าก่อนเข้าไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจอดขวางอะนะคะ
ส่วนที่หมู่บ้านบุรีรังสรรค์อยู่ใกล้กับสะพานพระรามห้าเทศบาลเขาก็เอากระสอบทรายเนี่ย
มาสร้างเป็นแนวคันกั้นน้ำใหม่ให้มันแข็งแรงขึ้นมาเสริม
ปรากฏว่าไม่สามารถปิดกั้นมวลน้ำได้ค่ะ
คือคันกั้นน้ำไม่แตกหรอกแต่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันสูง
ทีนี้พอมันสูงแล้วมันล้นข้ามคันกั้นมาเลยไหลเข้าทั่วหมู่บ้าน
นี่เข้าไปในพื้นที่แต่ละแต่ละหลังเลยนะคะ แล้วก็ท่วมถนนแบบนี้ค่ะ ครับ
แม่บ้านที่เดินลุยน้ำออกมารับลูกสาวที่ไปโรงเรียนกลับเข้าบ้านนะนะ
บอกว่าโอ้โหลุยน้ำตั้งแต่เช้าแล้วคอยรับลูกสาว
น้ำที่เห็นเนี่ยมันน้อยกว่าเมื่อวันก่อนเยอะเลยนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน
นี่ดูสิต้องฝ่าแบบนี้ไปค่ะ
เห็นใจแทนจริงนะแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานจนมาเช้าวันนี้ยังมีฝนตกอยู่เรื่อยด้วยนะคุณผู้ชม
อยู่พื้นที่ไหนมารายงานกันหน่อยว่าฝนหยุดหรือยัง
มาดูที่ชัยนาธครับอำเภอสัพพยาคุณผู้ชมฮะ
หลายชุมชนนะเขาก็อยู่กันไม่ได้แล้วอยู่ในบ้านไม่ได้ต้องมานอนกันริมถนน
สูงสุดของปีนี้อีกแล้วครับเมื่อคืนนี้เนี่ยอัตราระบายน้ำทะลุ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปแล้วนะ โอ้
โอ้โหนี่ไปดูกันหน่อยที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
คือน้ำที่ไหลลงเขื่อนเนี่ยผ่านจุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์
เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ จากปริมาณน้ำฝนจากทางตอนบนของประเทศนี่แหละ ค่ะ
วัดได้อัตรา สามพันหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มอัตราระบายขึ้นไปที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
สูงกว่าเมื่อวานอีกเหรอ โอ้โห ใช่ครับพี่เบิร์ตฮะ นี่สูงที่สุดในรอบปีติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้ว
ก็ทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำขึ้นสูงต่อเนื่อง วัดได้ สิบเจ็ด เมตร สามสิบเจ็ด เซนจากระดับทะเลปานกลางครับค่ะ
เอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งเนี่ยหนึ่งเมตรสามเซนติเมตรจากระดับทะเลปานกลาง
ก็แน่นอนล่ะต้องขึ้นปักธงแดงเลยฮะ แจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตเข้าสู่วันที่ห้าแล้วที่วิกฤตแบบนี้ อืม
ฮะ โดยอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ย มีเจ็ดตำบลท่วมไปหกครับ โอ้โห
บางชุมชนท่วมสูง เมตรห้าสิบถึงสองเมตร ชาวบ้านก็นอนในบ้านไม่ได้ ค่ะ
คือไปนอนริมถนนกันแล้วนี่เป็นถนนคันคลองมหาราช
แล้วก็ถนนสัพยาอินบุรีสายเก่าก็มีเหมือนกัน
แล้วอยู่ในสภาพแบบนี้นี่นอนกันมาจะเป็นเดือนแล้วมั้งคะตั้งแต่เรารายงาน
เหมือนไปลงหลักปรักฐานริมถนนแล้วอะคุณผู้ชม
แล้วเขาอยู่กันมาสามสัปดาห์แล้ว นะ โอ้โห เห็นไหม
คนก็ยังอบพยพออกมาเติมเรื่อยเติมเรื่อยครับ
ทุกวันนี้เกิน สองพัน ครอบครัวแล้ว

ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องแบบนี้นะฮะ

จากคนแล้วสุ่มไก่ เออเอามาหมดเลย สุนัขก็มี อืม